เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ไปที่แรกเลยไปไหว้ต้นยางนาขนาดยักษ์กันหน่อย
เขาเชื่อว่ามีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่นะฮะ
เป็นบรรยากาศชาวบ้านนับพันคนร่วมกันทำพิธีตั้งเรือนไทย
แล้วก็มีนางรำสิบหกคนนะฮะรำวงสวงถวายเจ้าแม่ทิพย์เกษร

ก็เชื่อว่าเจ้าแม่ทิพย์เกษรสิงสถิตอยู่ต้นยางนาขนาดประมาณสักสี่เมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตรนะฮะ
ที่มันล้มลงมาแล้วแล้วมันก็กลับไปยืนต้นได้

หลังจากเจ้าของที่นาชื่อว่านางบุญล้อมอายุหกสิบสี่ปี
เอารถแบ็คโฮลมาปรับที่นาต้นโค้นต้นยางนาลง
นะแต่มันไม่ลงมันก็กลับเด้งขึ้นมาใหม่
แล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนถูกรางวัลมาแล้ว
สองงวดติด พอสองงวดปุ๊บโอ้โหข้าวของเครื่องที่เป็นการไหว้มาครบหมดเลย
เจ็ดสีอะไรมาบายทรงบายสีมาหมดเลยนะฮะ
พิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่ทุ่งนาที่ต้นยางนาเขาตั้งอยู่
ริมถนนคอนกรีตด้านทิศตะวันตกบ้านดงเกลือหมู่สิบ
ตำบลคุเมืองอำเภอเมืองสวงที่๑๐๐
นะฮะขณะที่มีพระรูปหนึ่ง เขาบอกว่าต้องการไปดูให้เห็นกับตา
แล้วบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนโยมนะ
อัตมาก็เชื่อนะชาวบ้านก็เชื่อนะ
แล้วอัตมาก็ฝากบอกโยมนะว่ามันเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะ
ใครอยากได้ก็ไปมองเอานะ อืมว่าอย่างนั้น

เอาที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะชาวบ้านค่ะเข้าไปกราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบจากองค์พระพิคเนตในที่ดินร้างริมถนนสายเชียงใหม่ฮอดค่ะ
จุดนี้คืออำเภอสรรปะตองนะคะ
มีการจริงแล้วเขามีการติดป้ายขาย
แล้วก็ปล่อยทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว
ลักษณะก็จะเป็นที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีรั้วเหล็กล้อมเอาไว้
มองเข้าไปข้างในค่ะเห็นสระบัวขาว
มีองค์พระพิคเนธองค์ใหญ่สีทอง
ขนาดหน้าตักประมาณสามเมตรสูงสี่เมตร
หลังจากมีคนผ่านไปผ่านมาพอเห็นเป็นองค์พิคเนตไง
บางคนจอดรถไหว้แล้วใช้คำว่าเป็นประจำ
เป็นประจำถึงขนาดไหนก็เห็นพวงมาลัย
มีคนกราบไหว้เป็นประจำแม้เขาจะปิดไว้นะ
แล้วก็มีเอากุมารทองมาตั้งไว้อีกเพื่อรับของถวาย
คนที่เอากุมารตั้งมาตั้งไว้เพิ่มเติม
ก็คือคนที่เป็นเจ้าขององค์พระพิคเนตนั่นแหละนะคะ
และยิ่งใกล้วันออกสลากก็มีคนมาไหว้หนาตามากยิ่งขึ้น
ทำให้ตอนนี้คนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว่าเขาจะไม่เปิดให้เข้าไปข้างในแต่ก็ไหว้กันข้างนอกแบบนี้ค่ะ
ผมพาไปต่อที่วัดธรรมารามนะฮะ
อยู่ที่หมู่หกตำบลแม่ลาดอำเภอครองขลุงที่กำแพงเพชรนะครับ
ประชาชนเรือนพันนะฮะไปร่วมพิธีหล่อพระพุทธรูป
และพิธีบวงสวงอัญเชิญพญานาคาราช
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านเขาฝันเห็นเห็นพญานาคสามคืนติดต่อกัน
มันก็แปลกดีเหมือนกันทำให้เชื่อว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี
ก็เลยจะไปสร้างก็เลยเป็นที่มาของการสร้างพญานาค
ไว้ข้างองค์พระพุทธรูป นะฮะขณะที่กำลังก่อสร้างพญานาคอยู่นั้น ค่ะ
มีชาวบ้านจุดทูปขอพรได้โชคลาภกันแล้วหลายต่อหลายคนนะครับ
พระครูกิติวัชิระโสพิษนะเจ้าคณะตำบลวังไส
เรียกความฮือหาด้วยการนั่งสวดมนต์ปลุกเสก
ให้เลขในแผงลอตเตอรี่อันนี้ มันถูก

แหมจะทุกใบเลยเหรอเอออันนี้ก็ไม่ทราบนะ
ชาวบ้านต่างก็ชอบอกชอบใจแหละพากันไปซื้อแต่แผงนี้แหละ
เกลี้ยงเลยกระปุกเสกซะอย่างนั้นนะฮะ
ไลท์ของงานคือการรำถวายนางรำหกคน
พร้อมกับการหยดน้ำตาเทียน
มันก็เห็นอย่างชัดเจนในอ่างน้ำตาเทียนนะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นหนึ่งแปดสองแปดสามห้าสามเจ็ดห้าเก้าก็แล้ว
แต่คนจะมองกันไปแล้วก็มองไม่ค่อยออก

ส่วนเลขประทัดที่จุดในงานบวงสวง
เลขหางประทัดเนี่ยคุณผู้ชมดูเอาละกันนี่

ค่ะเอาไปกันที่ทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยค่ะ

คำว่านักท่องเที่ยวก็คือเขาไปเที่ยวไปดู

นักเสี่ยงโชคค่ะเขาก็ไปขอโชคขอลาบกันเนี่ยนะคะ

หลวงพ่อศิลาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
นอกจากจะเข้าไปดูพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เขาบอกด้านนอกไปชมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง
ภายในสาราเฉลิมพระเกียรติครองราชหกสิบปี

เห็นตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในภาพวาด
บริเวณเสาหน้าสาลา

คือก่อนหน้านี้มีคนเอาเลขประมาณนี้
หามาได้แล้วเอาไปเสี่ยงโชครับทรัพย์มาแล้วสองงวด

ทุกคนก็เลยเอาไปเสี่ยงโชค